ไปดูที่แพร่ชาวบ้านเดือดร้อนก่อนหน้านี้ฝนตกน้ำมันเยอะแล้วมันก็กัดซ่อตลิ่งไปพัง
พังไปเกือบไร่แล้วจะถึงตัวบ้านอยู่แล้วจนถึงวันนี้ผ่านมาสิบกว่าวัน
ยังไม่มีใครไปช่วยเหลือไปตรวจสอบไปเยียวยาชาวบ้านเลยครับ
ดูสิฮะตลิ่งพังกัดเซาะมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยแบบนี้ครับ อันนี้เป็นหลังบ้านของนายประยูนชมพูวังอายุ หกสิบสาม ปีครับ เป็นชาวบ้านปงครับ ที่ตำบลแม่คำมีอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ซึ่งบ้านเขาอยู่ติดกับแม่น้ำนะฮะแม่น้ำ คำมีนะฮะซึ่งเป็นฝายน้ำล้นคอนกรีตเสริมเหล็กที่ชื่อว่าฝายแม่คำมีครับมันเขต
ระหว่างหมู่หนึ่งของแม่คำมีอำเภอหนองม่วงไข่ที่แพร่นะแล้วก็หมู่หกบ้านปงตำบลคำมีอำเภอเมืองแพร่ด้วยครับก็ทำให้คือพอน้ำมันเยอะน้ำมันก็ล้นฝายแล้วมันก็เลยถูกปล่อยออกมาจากฝายเยอะด้วยมันก็เลยเป็นกัดเซาะตลิ่งบ้านเขาหายไปตอนนี้เกือบไร่แล้วนะแล้วก็ยังมีร่องรอยการกัดเซาะอย่างต่อเนื่องตลอดสิบวันที่ผ่านมาเพราะฝนตกเยอะ

มากทำให้เกิดกระแสน้ำหลากไหลมาในห้วยแม่คำมีสูงขึ้นเรื่อยๆจนล้นฝายแล้วมันก็ต้องถูกปล่อยออกมาแล้วพอน้ำเยอะน้ำแรงน้ำล้นก็กัดเซาะที่บ้านของตนเองนะฮะตรงที่มันปลูกต้นไม้เอาไว้เนี่ยนะฮะมีต้นงิ้วเก้าต้นต้นไผ่หลายกอต้นมะยงชิดอีกกว่ายี่สิบต้นทั้งหมดทั้งมวลถูกดินเนี่ยแล้วก็น้ำเนี่ยกัดเซาะหายถล่มไปหมดแล้วจนตอนนี้น้ำจะถึงบ้านและอีกนิดเดียวนะครับก็มีการประสาน
งานก็หลายหน่วยงานทั้งเทศบาลทั้งประหลัดอำเภอก็มาแต่ก็ไม่ทำอะไร แล้วบอกว่าถ้าไอ้วันสองวันนี้ถ้าเกิดฝนตกอีกเนี่ย น่าจะถึงบ้านนะฮะน่าจะมีการกัดเซาะดินไปถึงบ้านและทุกวันนี้ต้องอยู่กันอย่างหวาดผวานอนไม่หลับตื่นมาก็ทุกข์ใจเลยอยากจะวอนครับหน่วยงานไหนก็ได้ที่เกี่ยวข้องไปช่วยตรวจ
โอ้โหนี่ไปเลยฮะทันทีที่ผู้สื่อข่าวประสานไป

เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวเบื้องต้นอบตแพร่จะมีการนำเครื่องจักรกลหนักมาช่วยก่อน
แล้วก็ประสานไปยังองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นที่รับผิดชอบพื้นที่นี้นะ
เดี๋ยวจะไปเอาวัสดุเป็นไม้ยูคากระสอบทรายมากั้นน้ำก่อนนะฮะ
ไม่ให้มันกัดซะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้
แล้วก็จะปิดจุดที่กระแสน้ำมันกัดซะรุนแรง
ไม่ให้พุ่งเข้าหาตลิ่งนะฮะแล้วก็จะทำเป็นระยะยาวเลยเนี่ยจะมีการไปของงบประมาณสร้างผนั
ก็คือคนในพื้นที่ถูกป่ะ แม้ว่า ถูกต้องครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณตอนนี้ท่านเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี
ยืนยันเลยนะว่าน้ำท่วมปีนี้มันจะไม่เหมือนปีห้าสี่หรอก

เขาแหมเขาก็ต้องเตรียมตัวถูกไหม

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมกลายเป็นว่าที่ชัยนาธนะ
ชาวบ้านตอนนี้สิ่งที่ทำคืออะไรรู้ไหม
เริ่มออกมาจับจองพื้นที่ริมถนนไปแล้วนะ
เพราะถ้าเกิดว่าน้ำท่วมบ้านอยู่ไม่ได้
ก็ต้องย้ายตัวเองออกมาอยู่ริมถนนถูกไหมคะ
โอ้โหแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยค่ะ

มันเข้าบ้านแล้วอะ เข้าบ้านแล้วอะจองได้จองนะฮะ

นี่แล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ออกมาเนี่ย

ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งนั้นเลยนะคะ
นี่เห็นไหมกั้นเชือกกันแบบนี้
ตรงนี้ก็คือพื้นที่ตำบลหาดอาสาอำเภอสัพยาจังหวัดชายนาฏนะคะ

ลักษณะคือทำเป็นสัญลักษณ์จับจอง

ถ้าเกิดว่ากรณีน้ำท่วมบ้าน

เราบอกว่าดูจากปริมาณน้ำในปัจจุบันเนี่ย

เหมือนเมื่อสักประมาณปีที่แล้ว
แล้วปีที่แล้วเนี่ยท่วมสองรอบด้วยนะคะ
ทีนี้สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือ

แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้ำมันเอ่อ

ก็จะได้หนีได้แบบทันท่วงที

อำเภอสัพยาจังหวัดชายนาฏไปพบ
ว่าน้ำที่ไหลลงสู่เขื่อนเจ้าพระยา
ผ่านจุดวัดน้ำค่ายจิรประวัติ

วัดได้ในอัตรา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตร

แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นด้วย
จากอะไรล่ะปริมาณฝนที่มันตกหนัก
ตอนบนไงตอนบนแล้วก็ไหลลงมา

โดยระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยา
ต่ำกว่าตลิ่งเล็กน้อยนะคะตอนนี้เนี่ย

ตอนนี้มีการคงอัตราการระบายน้ำ
ไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร

ซึ่งจากการระบายน้ำในเกณฑ์ดังกล่าว

ตอนนี้ทรงตัว ถึงแม้ว่าจะเพิ่มขึ้น

ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ